หลายคนเขาก็กำลังจับตามองเรื่องของความสำคัญความสัมพันธ์ของคู่นี้กันอยู่ค่ะ
ซาบีน่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคู่นี้เขาเหมือนกำลังซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าสังเกตดูเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างที่ทำร่วมกันเยอะมากเลย
โดยเฉพาะเรื่องของการออกกำลังกายถูกไหมคะซึ่งมันก็เลยทำให้หลายคนบอกว่า
คู่นี้มันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นออกมานะว่าเอ๊ะฝ่ายชายเนี่ยแตกหักกับแฟนสาว
ซึ่งเป็นไฮโซมาก่อนหรือเปล่าก็คือไฮโซตาต้าสครานกมลคนนี้
แหล่งข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เนี่ยก็รู้จักกับไฮโซตาต้ามานานหลายปีแล้วนะ
เขาก็บอกว่าทีแรกเนี่ยก็ไม่อยากเชื่อนะว่าอนันต์อันวากับตาต้าเนี่ยจะเลิกกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคู่นี้รักกันมากเลยหวานกันมากถึงมากที่สุด
ถูกชาวเน็ตเมาส์มอยกันไปเลยว่าเอ๊ะหรือเธอจะเป็นมือที่สามที่ทำให้ไฮโซตาต้ากับอนันต์อันวาเนี่ยเลิกกันหรือเปล่า
งานนี้ก็ต้องรอทั้งหมดเนี่ยออกมาเคลียร์จากปากตัวเองว่าอะไรคือความจริงกันแน่นะจ๊ะ นะคะ
ก็ต้องดูกันต่อไปอาจจะเป็นจังหวะก็ได้คุณผู้ชมนะคะ
อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นมือที่สามก็ได้ไงก็เดี๋ยวก็ต้องรอฟังดูช่วงนี้ก็ติดตามให้กำลังใจกันไปทุกฝ่ายเนาะ